จังหวัดเชียงใหม่อยู่ๆก็มีแบงค์พันธุ์กระจายเกลื่อนกลาดเต็มถนนเลย
ทีนี้อ้าวแทนที่จะคนมาพยายามหาเจ้าของแต่คนเนี่ยดันไปเก็บรุมกันเก็บแบงค์พัน
เหมือนเป็นโชคหล่นทับไปดูเหตุการณ์ก่อนค่ะ
สมาชิก เฟซบุ๊ก นะคะคุณธีรพงศ์สุริยาชัยพลโพสต์ภาพพร้อมข้อความ
ว่าเห็นธนบัตร หนึ่งพัน บาทจำนวนมาก ร่วงเกลื่อนหน้าโรงพยาบาลลานาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แต่ว่าที่น่าสะเทือนใจก็คือผู้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยต่างพากันมาเก็บเงิน
คาดว่าเจ้าของน่าจะทำตกไว้ก็เลยขอให้ผู้ที่เก็บไปได้เนี่ยนำมาคืนด้วย
บอกว่าใครเก็บเงินแบงค์ หนึ่งพัน บาทได้จำนวนเงินประมาณ ห้าหมื่น บาทเนี่ยเยอะนะคุณ
กรุณาติดต่อคืนเจ้าของด้วย ทิ้งท้ายว่าตำรวจเอ่อทิ้งท้ายว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
บอกว่าเห็นนะเอามาคืนเถอะยังไงก็ตรวจเจอนะคะ
ด้านแฟนสาวของเจ้าของเงินที่หายก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราเมื่อวานนี้นะคะ
บอกว่าแฟนของตนชื่อว่าคุณแบงค์พุทธิพงศ์บุญตาเนี่ยได้ไปกดเงินบริเวณวัดโลกโมลีมา ห้าหมื่นสามพัน บาท
เก็บเงินเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์แบบไม่มีซิป แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามเส้นทางบริเวณผ่านแยกขวงสิงห์นะคะ
มารู้ตัวอีกทีกระเป๋าสตางค์หล่นหายไปแล้ว ตอนนี้มีพลเมืองดีนำเงินมาส่งคืนเพียงรายเดียว
ส่วนรายอื่นเนี่ยต้องรอตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดอีกทีนึง
ด้านตำรวจนะคะร้อยตำรวจเอกณัฐวัฒน์เขื่อนแก้วรองสารวัตรสอบสวน

เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่าผู้เสียหายได้เดินทางมาแจ้งความแล้ว
ถ้าปรากฏภาพในกล้องวงจรปิด

มีโทษทางอาญานะคะ เข้าข่ายลักทรัพย์หรือรับของโจรค่ะ
โทษของข้อหารักทรัพย์เนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
และปรับไม่เกิน หกพัน บาท
นะคะถ้าเกิด ใจกันเนาะใจเขาใจเราคือบางทีห้า
หมื่นนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปทำธุระด่วนธุระสำคัญ
ใช่แล้วเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยนะคะ
ละไม้คนละมือไม่ใช่เอาไปก็ถือว่า
ถ้าของเราหายเราก็อยากได้คืน อืมนะคะ อืม